ว้าว Yeah.

ได้รู้สเปคสาวในใจของแหนม
แถมยังได้ฟังเพลงเพราะๆไปแล้ว

เมื่อแหนมจะต้องเจอกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติ
เขาจะสามารถตอบทุกคำถามได้หรือเปล่า

วันนี้ให้อยู่ยาวไงที่บอกแล้วไง
สองวันผ่านมาคุยกันแบบสนุกสนานมากเลย

แล้ววันนี้นะคะก็ต้องมาพบกับ
เจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะ

เป็นการตั้งคำถามอะไรที่คิดอะไรได้แล้วตอบอย่างนั้นเลย

ถ้าหากว่าแฟนของคุณชอบทำอาหารมาก
ทำมาให้คุณเช้าเย็นแต่รสชาติรับประทานไม่ได้เลย
คุณจะทำอย่างไรกล้าบอกแฟนหรือไม่

เราก็อาจจะช่วยเติมอะไรแบบเอ้ย
พี่ว่าน่าจะกินน่าจะเพิ่มน้ำตาลเพิ่มเค็มเพิ่มอะไร

ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งและดัน
อบสาวในบริษัทเดียวกัน แต่บังเอิญว่ากฎของบริษัทนี้ห้ามพนักงานคบกันเอง คุณจะทำอย่างไร อืม ไม่เคยเจอสถานการณ์
อย่างนี้ซะด้วย ไม่เคยค่ะ นี่คือสถานการณ์สมมุติค่ะ ใช่ อันนี้

ว่าถ้าชอบจริงผมก็คงจะต้องแอบไปคบกันข้างนอก
แอบนางจะฝ่าฝืนกฎ
นางนางก็ดื้อไง นางแอบนางแอบนางแอบ นางแอบ
ข้อต่อไป ถ้าหากว่าสาวที่คุณกำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ข้อต่อไป
นัดคุณไปทานข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เธออยากไปมาก
ซึ่งบังเอิญว่าเป็นร้านแฟนเก่าของคุณที่จบไม่สวยเลย คุณจะ

พี่แหนมเราอยากไปร้านนี้มากเลย

ไม่อร่อย มันเป็นไอ้นี่เลยนะมิชลินเลยนะ

ไม่ทำไมทำไมอยากรู้ว่าทำไมไม่ลอง

ก็ก็ไม่ไปอะไม่อยากไป ร้านนี้ ไม่เธอ

ว่า โอเค

ก็คงถ้าเกิดถึงขนาดนี้เจ้าก็ต้องบอกแล้วแหละ

ถ้าคุณไปจีบสาวคนนึงซึ่งสวยมาก

แต่ดันโป๊ะแตกเมื่อเห็นบัตรประชาชนของเธอ

จะทำอย่างไร

เหมือนเหตุการณ์จริงมากเลย เฮ้ย

ไม่ไปต่อ แล้วบอกเขายังไงอะ ก็ปิดมือถือ ไม่แต่สวยมากเลยนะ คือ
เราเปลี่ยนเบอร์เลย ไม่ไม่เปลี่ยนอะแต่ว่า

หรืออะไรสักอย่างอะไรแบบนี้ เฮ้ยอันนี้พูดตรงอะ
แต่ผมบอกนะเรื่องนี้อาจจะพูดนิดนึง
มันเป็นบุคลิกอะเออมันเป็นบุคลิก
คือถ้ามีถ้าเขารู้สึกกลิ่นกับเราก็อยากให้บอกเหมือนกัน อืม
มาข้อต่อไป ข้อต่อไปบอกว่า ถ้าหากว่าคุณบังเอิญเห็นไลน์ในโทรศัพท์ของแฟนคุณเด้งขึ้นมา เป็นประโยคว่า สวัสดีครับ
เย็นนี้ว่างหรือเปล่าคุณจะทำอย่างไร ผมเนี่ยนะเป็นคนที่ ไม่เคยดูมือถือแบบของของของ ฝ่ายเลย เพราะฉะนั้นเพราะเพราะ วิดี ของ อืม
เพราะจะรับไม่ได้ถ้าเจออะไรอย่างนี้ แล้วจะไม่ดูเลยเด็ดขาด
ข้อต่อไปค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้คุณพาสาวไปออกเดทร้านหรู ข้อต่อไปค่ะ อืม ชอบ
ท่านี้แต่ผมไม่ค่อยพลาดเรื่องพวกนี้ผมน่าจะต้องพกไปอยู่แต่ผมไม่ควรถ้าเป็นเหตุการณ์อย่างนี้จริงๆนะ
ก็จะบอกนะว่าหายว่าหายว่าลืมเอามา ว่าลืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง อ๋อเออหรืออะไรสักอย่างครับใช่ผมไม่ค่อย

สุภาพบุรุษ
สถานการณ์สมมุติ ก็ยังแซ่บขนาดนี้เลยอะ
หมดแล้วเหรอเนี่ย ยังยังยังวันนี้เราให้อยู่กันยาวๆไง อ๋อนี่
แค่เจ็ดสถานการณ์นะพวกเราก็ได้รู้จักเขามากขึ้น
แต่ช่วงหน้ามันจะเป็นการรู้จักกันมากขึ้นแต่ผ่านเสียงดนตรี
จะเป็นยังไงช่วงหน้าค่ะ